สิบเอกนายหนึ่งค่ะเมาแล้วขับรถฝ่าไฟแดงจากเหตุการณ์นี้ครอบครัวนี้ก็สูญเสียเช่นเดียวกันนะคะ
รถที่ประสบเหตุกับรถที่ผู้ขับเมาคันนี้ก็คือรถพ่วงเขาขายน้ำแข็งใสอะ โอ้
พ่อแม่ลูกมาด้วยกันครับพ่อแม่เสียชีวิต
ลูกสาวอายุแปดขวบขาหัก ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล โอ้โห
ครอบครัวเหลือแค่ลูกค่ะ นะคะสิบเอกสถาพรกองโกยค่ะ ครับ
อายุสามสิบปีสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนกลางคืนนะคะ
ทางภูมิกับสพช้างเผือกเนี่ยบอกว่าตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ของสิบเอกสถาพรเนี่ย
สองร้อยกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ให้การว่าดื่มมาหนักเลย
แล้วพอถึงตรงนี้ก็วูบยืนยันไม่ได้หนีนะคะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุราขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายฝ่าสัญญาณไฟจราจร
เดี๋ยวก็ดำเนินคดีต่อไปนะคะญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนนี้น้องยิ้มนะคะ
น้องอายุแปดขวบที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลอาการดีขึ้นแล้วตอบสนองได้
แต่พอน้องเห็นพี่สาวคนละพ่อที่เข้าไปเยี่ยมก็ร้องไห้ค่ะ
วันนี้ทางผู้บังคับบัญชาของคู่กรณีไปเยี่ยมแล้วก็ได้พูดคุยกับญาติแล้ว
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเพราะว่ายังอยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่นะคะ
ส่วนศพของพ่อกับแม่ญาติยังฝากไว้ที่โรงพยาบาล

ขอจัดการเรื่องการรักษาของน้องแล้วก็จัดการเรื่องของศพพ่อกับแม่น้องก่อนค่ะ
นี่เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากคนเมาหนึ่งคนจากคนประมาทหนึ่งคนค่ะ